ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นคุณลุงที่น่าสงสารค่ะ
คุณลุงขายผลไม้รถเข็นแถวจรรย์สนิทวงนะคะ
ปรากฏว่าคุณลุงถูกทำร้ายร่างกาย
จนกระทบกระเทือนที่ศีรษะอย่างรุนแรงค่ะ
ที่มาที่ไปก็คือคุณลุงแกเล่าให้ฟังว่า
มีสามีพระยาคู่หนึ่งมาซื้อผลไม้ดองยี่สิบบาท
ให้แบงค์ร้อยคุณลุงยืนยันว่ามันเป็นแบงค์ร้อย ครับ
ก็ทอนไปแปดสิบบาทนะคะ
สามีพระยาคู่นี้ออกไปแล้วย้อนกลับมาอีกที
บอกว่าลุงที่ให้เงินไปเมื่อกี้ไม่ใช่แบงค์ร้อยนะ

ลุงก็บอกไม่มีเนี่ยในตัวไม่มีแบงค์ห้าร้อยติดตัวเลยจริง
ที่คุณให้มาเมื่อกี้มันแบงค์ร้อย
พอคุณลุงเถียงปุ๊บมันใส่เลยค่ะ
มันเอาไม้ฟาดหัวฟาดหน้าคุณลุงจนคุณลุงบาดเจ็บ

ดูสิคะเพจแตกเอาภาพนี้มาโพสต์ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปช่วยประถมพยาบาลคุณลุงนะคะ

ที่แขนก็มีร่องรอยถูกตีด้วยค่ะ
ก็เลยบอกว่าใครมีเบาะแสแจ้งหน่อยใครเห็นเหตุการณ์นะคะ
คุณลุงเข็นผลไม้ขายหน้าปากซอยจรรย์สนิทวง๓๕
ภาพขวามือคือภาพคุณลุงตอนที่ขายผลไม้นะคะ

ภาพซ้ายมือคือหลังจากโดนทำร้ายร่างกาย
ทีนี้เราก็เลยส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ไปจุดที่คุณลุงจอดรถที่ขายผลไม้ทุกวัน

คุณลุงชื่อว่าคุณลุงวิเชียนคลอวิมายอายุสี่สิบสี่ค่ะ
แต่คนแถวนั้นจะเรียกว่าลุงสายัน
คือคุณลุงจะใส่สูตรผูกไทยขายผลไม้เคยออกสื่อหลายช่องนะคะ
ที่เรียกว่าสายันก็เพราะว่าลุงวิเชียนชอบทำท่าไหว้เหมือนคุณสายันสัญญา
แล้วก็แต่งตัวหล่อเลยเนี่ยใส่สูตรผูกไทยขายผลไม้รถเข็น
ก็เลยเรียกกันว่าลุงสายัน
กู้ภัยที่ไปช่วยประถมพยาบาลคุณลุงอะค่ะ
นายกิติคุณสุวรรณทองบอกว่าลุงโดนตีด้วยไม้
โดนตีเข้าที่หัวโดนตีเข้าที่หน้า

คนที่ก่อเหตุเป็นสามีภรรยาน่าจะอายุไม่เกินสามสิบปี
ฟาดหัวลุงจนน่วมแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
แจ๋วขายส้มตำอยู่แถวนั้น

คนที่มันก่อเหตุเนี่ยตีลุงไม่ยั้งเสียงดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้วก็ตะโกนเสียงดังกดดันให้ลุงทอนเงินให้หาว่าให้แบงค์ห้า
ซึ่งจริงแล้วไม่ใช่เหมือนกับว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพแหละ ป้าแจ๋วบอกตกใจมากนะคะรู้จักกับลุงสายันมาเป็นสิบปี อืม
ลุงแกน่ารักมาก คนที่ก่อเหตุอาจจะเห็นว่าลุงแกแต่งตัวดี
ใส่สูตรผูกไทยมาขายผลไม้ คงหวังจะมาหลอกเงินนะคะครับ
เขากำลังมีเรื่องกันไง ได้ยินเสียงไอ้อะโวยวาย
เราก็มองไปเฉยมองไปก็ตีกันแล้ว มีเสียงแบบด่ากันโวยวายกันว่ายังไง
อาบเลย อาวุธที่เขาเอามาเป็นอะไรเป็นไม้เหมือนไม้เบสบอล
อย่างเงี้ยเรามันดึกอะเนอะสันนิษฐานว่าเป็นไม้เม็ดบอลอย่างเงี้ย
โอ้โหไม้เบสบอลเลยเหรอคะ อืมทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านคุณลุงสายัน
อยู่ในซอยสุดสาครเขตบางกอกน้อยค่ะห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลนะคะ
อืมเป็นบ้านเช่าบ้านไม้ชั้นเดียวอะค่ะหน้าบ้านก็มีรถเข็นผลไม้คันเก่าจอดอยู่
มีเปลือกผลไม้ที่คุณลุงปอกเอาไว้ แล้วก็ไม่ได้มีคนอยู่บ้านนะคะ
ตอนที่ทีมข่าวของเราไปถึงครับเพื่อนบ้านบอกว่ารู้ข่าวก็ตกใจ
เพราะลุงสายันอยู่บ้านคนเดียวนิสัยดีไม่เคยมีเรื่องกับใคร
หลังเกิดเหตุน้องสาวมาจากต่างจังหวัด แล้วก็มารับตัวลุงสายันไปรักษาตัว
ที่จังหวัดนครราชศรีมาเป็นบ้านเกิดของคุณลุงตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว
เหลือรอดูอาการแทรกซ้อนอื่นเพราะว่าศีรษะกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงค่ะ

ส่วนใหญ่ก็แกจะทำมาหากิน ก็คือลักษณะของแกก็คือทำงานคนเดียว ขายคนเดียวกลับมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ตกใจเพราะว่าน้องเขาจะเป็นคนคนดีคนหนึ่ง
ไม่เคยมีครับผมไม่เคยมี ในส่วนนี้
คุณผู้ชมบอกสงสารคุณลุงมากเลยแล้วก็เป็นห่วงมากนะคะ
ทำไมคนร้ายถึงลงมือแบบโอ้โหขนาดเนี้ย
แล้วคุณผู้ชมก็ถามว่าทำไมคุณมิ้ว
เรียกคุณลุงว่าลุงเพิ่งอายุสี่สิบสี่เอง
ใช่ค่ะคือคนในพื้นที่จะเรียกแกว่าลุงสายันไงคะ

ใช่ดิฉันก็ป้าเหมือนกันป้ามิ้วอายุสี่สิบสองใกล้กับคุณลุงสายัน
คือถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วน้องมิ้วสี่สี่เรียกลุงเนี่ยพี่อุ๋ยก็จะตีเหมือนกัน

เมื่อสักครู่คุณผู้ชมก็บอกว่าแหมหมวดอรรถรสห้าสิบเจ็ดเรียกตา
อันนี้เราเราเรียกตามเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเขาเห็นตาซาเล้งเขาก็เรียกตาซาเล้งตั้งแต่แรก
เรียกตามตามเนื้อข่าวคือคนแถวนั้นเขาเรียกแบบนี้จริง
ป้ามิวก็ขออธิบายเพิ่มเติมว่าญาติของลุงสายันแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่สถานีตำรวจนครบานบางขุนนลนะคะ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อนำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
ฝากตำรวจหน่อยจับให้ได้เถอะค่ะนะคะ